พรุ่งนี้จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับแซน
แต่นี่ค่ะปรากฏว่าวันนี้มาที่กองปราบก่อนนะคะ

เอาผู้เชี่ยวชาญเอาวงจรปิดมาให้กับตำรวจค่ะ
ที่กองบังคับการกองปราบปรามให้ได้รวบรวมแล้วก็ส่งภาคหนึ่ง
และจะดำเนินคดีกับแซนด้วยข้อหาคือแจ้งความเท็จ
เพราะอะไรนายอัจฉริยะบอกว่าเขามีหลักฐาน
ที่มันอาจจะพลิกคดีตังโมได้เลยนะ
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุนั้นแซนไม่ได้อยู่ที่ท้ายเรือสปีดโบ๊ท
ตามที่ให้การว่านั่งเล่นมือถือแล้วตังโมไปจับขาฉี่
เพราะอะไรรู้ไหมเขามีภาพกล้องวงจรปิด
ของบริษัทเอกชนตรงข้ามกรฟภค่ะ

วัดขนาดสเกลเรือเลยแล้วเห็นว่าคนที่อยู่ท้ายเรือ
ไม่ใช่แซนแต่แซนอยู่ด้านในเรือ
แล้วเห็นด้วยนะว่าก่อนจะเกิดเหตุแตงโมตกน้ำน่ะ
แตงโมอยู่หน้าเรือกับปอเอาล่ะสิคุณผู้ชม
ทีนี้ก็เลยเอาหลักฐานนี้มายื่นให้กองปราบ
เพราะอะไรล่ะมีตำรวจระดับพลตรี
ในพื้นที่ภาคหนึ่งโทรมา คนตำรวจตรีนะ
ใช่ค่ะพลตำรวจตรีบอกว่าไม่อยากให้ยุ่งในคดีนี้
แล้วก็เชื่อว่าตอนนี้ค่ะตำรวจยังไม่มีหลักฐาน
ที่จะปิดคดีได้เหมือนอย่างที่นายเดชาเนี่ย
เคยบอกไว้เดี๋ยวลองฟังเสียงอัจฉริยะหน่อยค่ะ
คลิปแล้วก็ภาพที่อาชียะไปวัดขนาดสเกล
ทั้งเรือทั้งคนทั้งแสงเงาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสื่อก็ขอเดี๋ยวเราเอามาเปิดเผยอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ทนายเดชาเนี่ยนะคะ

ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพเมืองนนทบุรีนะคะ